คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะกรณีที่คนร้ายเนี่ยนะคะมาก่อเหตุ
คือใช้มีดแทงคุณตาที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์
แล้วหลังจากนั้นขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาที่เป็นป้ายแดง
หนีไปล่าสุดเนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรี
แต่ไปจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ที่ศรีสะเกดนะคะ
กรณีที่คนร้ายลวงนายจำรัฐชิดฉ่างอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ที่เป็นอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะ
ไปฆ่าทิ้งหมกทุ่งนาริมถนนข้างวัดสารแดง
หมู่สามตำบลหน้าพระธาตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจสพพนัฐนิคมก็ไปตรวจสอบสภาพศพ
สภาพศพถูกแทงด้วยของมีคมที่ท้อง
จนเป็นแผลสามแผลหน้าอกสองแผลรวมทั้งหมดห้าแผล
แล้วก็ไปเจอมีดป่าตานนะคะเปื้อนเลือดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนเบื้องต้นรู้ว่าผู้ตายมีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แถววงเวียนเก่าที่เขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคม
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์นี้เพิ่งออกมาได้แค่สองวันนะคะ

ทีนี้คุณตาเนี่ยก็ออกไปขี่วินตามปกติเลย
ชาวบ้านมารู้อีกทีนึงอ้าวคุณตาโดนฆ่าหมกศพอยู่กลางทุ่งนาไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนมอเตอร์ไซค์ของคุณตาก็หายไป
ชาวบ้านบอกโอ้โหทำไมคนร้ายจิตใจมันโหดเยี่ยมอมหิตขนาดนี้
ลงมือได้กับคนแก่แล้วก่อเหตุนี่กลางวันเลยนะคะ
ทีนี้ชุดสืบสวนทั้งในระดับจังหวัดแล้วก็พื้นที่เนี่ยก็ต้องเร่งลงพื้นที่
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
คาดว่าน่าจะเป็นคนที่นั่งซ้อนท้ายลุงคนนี้
ก่อนจะลวงลุงเนี่ยไปฆ่าจนตายล่าสุดตำรวจก็สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนนี้จับได้ที่ศรีสะเกดค่ะโดยพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเดินทาง
นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาดำเนินคดีแต่ก็ยังมีของกลางหลายอย่าง
ที่จะต้องค้นหานะคะก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชน
คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่
แล้วเดี๋ยววันนี้อยากให้ได้ติดตามกันคดีนี้จะมีการแถลงข่าวนะคะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณริมริมถนนกลางทุ่งนาที่เกิดเหตุเนี่ย
ชาวบ้านแล้วก็เพื่อนวินด้วยกันพอรู้นะ ว่าจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ดูสิคะ พอรู้ว่าจะเอาคนร้ายมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเท่านั้นแหละ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นชาวบ้านเป็นเพื่อนวินทั้งนั้นเลยนะ
มาในตรงนี้ตรงที่เกิดเหตุสามร้อยกว่าคน
กางร่มแล้วก็รอเลยอยากที่จะเห็นโฉมหน้าคนไหนนะ
ที่มันใจโหดเยี่ยมอมหิตขนาดนี้ชาวบ้านบอกว่ารู้ข่าวจากเฟซบุ๊ก
กลุ่มคนรักพนัสนิคมพอลงข้อมูลปั๊บว่าตำรวจจับคนร้ายได้
บ่ายโมงจะเอาตัวมาทำแผนเนี่ยก็เลยรีบมากัน
เพราะว่าทำไมถึงลงมือได้กับคุณตาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
คือตาเนี่ยแค่ผลักก็ล้มแล้วทำไมต้องเอามีดมาแทงห้าแผลขนาดนี้
คนทำนี่ใจร้ายมากนะคะ โหดร้ายมากเลยนะ